ว่าเป็นวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติ

เขาออกไปหาแมงกุจิตามธรรมชาติ
หาได้ยังไงหาที่ไหนตามชาวบ้านไปดูเลยค่ะ น้องใบตองคุณเอา ต้องกราบ

เอาจริงนะขออภัยคนที่รับประทานอาหาร
เช้ากันอยู่ตอนนี้แต่ว่าอันนี้ให้ดูวิถีของชาวบ้านจริงนะคะเพราะว่ามัน
คือการหาแมงกุจีในกอง อะไรพูดได้ดี แมงกุจีในกอง มูลวัว มูลมูล มูลโอเคการหาแมงกุจีในกองมูลวัวนี่แหละ มันช่างเป็นภาพที่ ชวนจดจำซะเหลือเกิน อะ คือจริงๆมันเป็นวิถีอย่างที่บอกเลยค่ะ อุจจาระ โอ เค โอ้โห ว้ายไม่เอา สิ
เพราะว่าเขาจะนำแมงกุจิไปประกอบอาหารนะคะ
สาวอุบลราชธานี
ไปเก็บแมงกุจีในกองมูลวัวนะคะ
คือภาษาอีสานเนี่ยจะเรียกตรงตัวว่ากุจจีขี่
หรือว่ากุจีวัวนะคะ
ในการหาของเขาเนี่ยคุณไม่ต้องไปหาตามต้นไม้
แต่ไปหาในกองมูลวัวมูลควายนี่แหละ
หลายคนรู้อยู่แล้วว่าแมงกุจิมันจะอยู่ในนั้น
และถ้าพบกองมูลวัวมูลควายที่ไหน

แล้วก็เอามือเปล่านี่แหละ
ไปควานไปเขียไปคุยไปขุด

พอเห็นกองมูลวัวปั๊บมือแหวกเลยค่ะ

แต่มันจริง คือที่ฉันอธิบายเห็นภาพเกินไปเหรอ

ใส่ถุงมือก็ได้คุณนะคะ

อย่างที่บอกแหละนะคะเพราะว่าแมงเหล่านี้
มันชอบเข้าไปอาศัยอยู่ในกองมูลวัวมูลควาย
คือมันไปสร้างรังอยู่ในนั้น
เจ้าของช่องเขาก็หาได้คุณดู เยอะมากนะ
น้องใบตอง วนภาพแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา
บอกตรงนะวันนี้ไม่กินแล้ว เอาไม่ไม่ไม่กินอะไรไม่กินข้าวเหรอ ข้าวเหนียวสังขยาวันนี้ต้อง

ขายด้วยนะคะซึ่งราคากุจิราคาดีนะคุณ
องตัวหนึ่งบาทอะ เหมือนลูกอม เลยสอง สองเม็ด บาท ใช่สองตัวหนึ่งบาทนะคะเขาบอกว่า บาง เจ้านะ ขายตัวละบาท เออ เงินทั้งนั้นน่ะ ที่จับไปอะคุณนึกอะสมมติคุณทำแบงค์เอาก็ว่ากันไป เป็น วิถี เม็ดสอง เม็ดบาท ขายหลายๆตัว ก็ได้หลาย ตังค์ นั่นไงแล้ว แต่ ไซส์ใหญ่หน่อย

คุณเก็บป่ะ เออ เหมือนกัน ก็ต้องเก็บ อันเนี้ยอันเนี้ย เป็นเม็ดนะ
โปรตีนสูงนะ สองเม็ดบาท
โปรตีนสูงนะเขาว่ากันแบบนี้นะคะ
เอาจริงนะย้ำตรงนี้แหละไม่ดราม่งดราม่าอะไรใดทั้งสิ้น
เพราะว่ามันเป็นวิถีของชาวบ้านที่เขาทำมาหากินแบบนี้ตั้งแต่สมัยโบร่ำโบ
ราณแค่เอามาเล่าสู่กันฟังใครสะดวกแบบไหนใครกินก็กิน

แต่ก่อนที่เขาจะไปปรุงเขาก็ล้างทำความสะอาดต้มให้